ญาติแล้วก็เพื่อนโอ้โหเขาบอกว่าเห็นแล้วใครเห็นก็เอ็นดูน้องจริงๆอะน้องบ่นตาทวดยังไงดูพร้อมกันค่ะ
สามหมื่นแล้วพ่อจะได้อะไรขึ้นมาไหม พ่อก็เอาเงินไปซื้อเหล้ากินอะ แล้วแขกเอารูปให้ดูแล้ว กินเยอะๆแล้วเมาอะ อืม

ทีหลังอย่ากินอีก

ไม่ต้องกลับบ้าน

บ้านหลังนั้นเสร็จ

ให้พ่ออยู่บ้านนี้กับน้าภูมินั่นน่ะ

แล้วพูดแบบชัดถ้อยชัดคำอะ

เขาเรียกตาทวดว่าพ่อจ๋า เรียกตาทวดว่าพ่อจ๋า

หนูน้อยคนนี้คือเด็กหญิงเกณิกา
อิ่มอุบลวัยห้าขวบหรือว่าน้องข้าวฟ่างนั่นเอง

สุธิดาคุณแม่ของน้องเนี่ยบอกว่าปกติแล้ว

ปกติน้องข้าวฟ่างเนี่ยไม่เคยให้ใครมาว่าพ่อจ๋าของเธอเลยนะ

แต่งานนี้ออกโรงเองเลยค่ะอดไม่ได้แล้วจริงๆ

เห็นแบบนี้ก็ไปต่อว่าตาทวดชอชอ

คุณตาแบบอืมอืม
นั่งนิ่งแบบรับฟังเหรนสุดที่รักเตือนสติอะค่ะ
ป้าเนี่ยบอกว่าปกติแล้วดื่มเหล้านะแต่ไม่ดื่มหนักหรอก
พอดีวันนี้มีเพื่อนมามีญาติมาก็เลยหนักไปหน่อย

เหรนก็เลยมาตามให้กลับบ้านแล้วก็บ่นอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
จากเหตุการณ์ในวันนั้นคิดว่าเหรนห่วงเขามากๆเลย
หลังจากนี้จะพยายามดื่มเหล้าให้น้อยลงแล้วล่ะค่ะ
เพื่อที่จะได้อยู่กับหลานนาน
ไม่อยากจะคิดใช่ไหมคะ น่าดูเหมือนกัน